เหตุการณ์ที่เราเล่าไปว่ามีชายสติไม่สมประกอบ
อายุ สี่สิบหก ปี นอนเสียชีวิตอยู่นะคะ
ที่สารากลางหมู่บ้านใกล้ตลาดจอหอที่จังหวัดนครราชศรีมา
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยคุณทัศนัย
เป็นเด็ก อายุไม่ถึงสิบห้าค่ะ
แล้วก็ร่วมกันก่อเหตุเนี่ยหลายคนเลยนะใช้ไม้ไปตีเขา ครับ
จนเขาเสียชีวิตเนี่ยทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
ประเด็นแรกก็คือโอ้โหทำไมเด็กก่อเหตุแบบนี้
แล้วบทลงโทษของเด็กเยาวชนที่ก่อเหตุร้ายแรงขนาดนี้

แล้วก็เด็กกลุ่มนี้จริงแล้วพฤติกรรมก็เป็นยังไง

จากกรณีนี้ค่ะพบศพนายประเสริฐใจเรือนอายุสี่สิบหกปีนะคะ
เป็นชายสติไม่สมประกอบถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่สารกลางหมู่บ้าน
ใกล้ตลาดจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ
ตำรวจก็เลยไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ก็เลยรู้ว่าก่อนเสียชีวิตเนี่ย
มีเด็ก สี่ถึงห้า คน ใช้ไม้มารุมกันตีอะ
แล้วเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าค่ะคุณผู้ชมมารุมกันตี
ชายสติไม่สมประกอบคนนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงไปจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็คือที่สารกลางหมู่บ้านตรงนี้เลยค่ะ

ยังมีคราบหยดเลือดอยู่เลยอะตามพื้นเนี่ย
ตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงจุดที่ผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่อะค่ะ
นางพิมชนกชุมจอหอนางราวัลเพชรตะกัว
ซึ่งเป็นญาติของผู้ตายก็เล่าว่า
ตัวผู้ตายเนี่ยนะคะเขาประสบอุบัติเหตุเมื่อยี่สิบปีก่อน
ผ่าตัดสมองแล้วก็ไม่เคยไปทำร้าย
ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ที่ผ่านมาพยายามที่จะให้กลับไปอยู่บ้าน

ช่วงตีหนึ่งตีสองเขาชอบไปรดน้ำต้นไม้

แล้วก็จะกลับไปหาแม่ที่บ้านบ้างเป็นบางครั้ง

จะมาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรแบบนี้
นางพิมชนกญาติของผู้ตายก็บอกว่า
ก่อนที่เด็กกลุ่มนี้จะมาก่อเหตุนะคะ
ทางผู้ปกครองเคยใช้โซ่ล่ามเอาไว้ในบ้าน
ไม่ให้ออกไปข้างนอกเพราะมักจะไปสร้างความเดือดร้อน

แม่เคยถึงขนาดกับจับล่ามโซ่เอาไว้
พอรู้รู้ว่าลูกเป็นอย่างนี้

คนรอบข้างแบบลูกแกอย่างนี้อย่างนี้

แต่ทีนี้มันก็เสียงเข้าบ้านนะคะ
เดินไปแล้วมันไปให้รอปภน่ะ

แล้วก็มาก่อตะเวนก่อเหตุไปทั่ว

มันทำให้เราถึงแก่ชีวิตไหม

แกด่าเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้มันมาต่อแย

ไปขโมยของในตลาดอะไรอย่างนี้

แล้วก็ด่ากันไปด่ากันมานะคะ
ถ้าลองลองคนที่สติไม่ดีของคนใหญ่น่ะ

คนสติไม่ดีก็

ไม่มีอะไรที่จะคุ้มครองคนตาย
คนตายได้อะไรตายฟรี

คนที่สองกูก็ฆ่าได้สิเพราะกูไม่ผิด
คุ้มครองเด็กเนี่ยฉบับนี้มันมัน

มันใช้ไม่ได้กับเด็กสมัยนี้
ซึ่งมันเป็นยุคเทคโนโลยี

มาใช้กับเด็กในยุคนี้ไม่ได้

ไม่ใช่ย่อยนะ ใช่แล้วก็ผู้ชายคนนี้

เคยเตือนเคยว่าก็เลยเถียงกัน
ก็เหมือนไม่ถูกกันแล้วเนี่ยเหมือนโกรธ

ชาวบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับ

ช่วงกลางดึกก่อนที่นายประเสริฐ

เหมือนคนมารุมตีมารุมทำร้าย
แล้วก็ได้ยินเสียงนายประเสริฐเนี่ยเหมือนกับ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

ยพอแล้วเสียงก็ปัวปัวแต่มามองไม่

แอบอยู่นั่นแหละ อืม เสียงเสียงดังโป๊ะนี่คือ เสียงตี ดึกแล้ว เนี่ย เสียง ตีกลางคืน ใช่ จนนอนหลับเลยยินเลยลุกขึ้นมาดูต่างๆก็ไม่เห็นใครพอเช้าอะไรยายมาถามยายมาถาม
ว่าเป็นอะไร เด็กน้อยมาตีผมว่างี้ อ๋อแปลว่าที่ผ่านมาคุณยายก็ได้

นานมากวนมันนาน

ไปเอาน้ำอะไรมาลดที่นอนมัน
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปต่อนะคะ
ไปตลาดจอหอก็อยู่ใกล้กับ

ว่าพฤติกรรมของเด็กกลุ่มนี้จริงแล้ว

เหตุตีนายประเสริฐจนเสียชีวิตเนี่ยเคย
ขโมยเสื้อผ้าในร้านขายของในตลาด

คือเคยก่อเหตุไปขโมยของกันแล้ว
แล้วก็ใช้เวลาก่อเหตุช่วงกลางคืนด้วย
แม่ค้าบอกว่าตลาดนี้ได้รับความเดือดร้อนมากนะ
เพราะว่าเด็กไปก่อเหตุแบบนี้บ่อย
ประมาณสองสามครั้งได้แต่ว่าพี่ไม่จับไม่ได้สักที
ไง จ้ะ แล้วครั้งที่จับได้นี่ครั้ง
ก็พี่เอาผ้าตัวที่ตัวที่เขาเอาไปเทินไว้ข้างบน
แล้วพี่รู้ว่ามันเหลืออยู่สองมันเหลืออยู่สองตัว

มาก่อกวน บ้างเสียงดังส่งเสียงดังก่อกวนบ้างนะคะ ค่ะ แล้วก็ขโม

รถที่เขามารับของช่วงข้างหลัง
เขาก็ไปขโมยของกินอะไรอย่างนี้

เสื้อผ้าก็ไปขโมยสองสามครั้งแล้ว
ไปก่อเหตุเสียงดังโวยวายอยู่ในตลาด

เป็นพี่น้องแม่เดียวกัน
อยู่คนละหมู่บ้านกับผู้ตายนะคะเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ ที่ไปก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ตอนนี้คนในหมู่บ้านก็บอกว่าก็กลัวเหมือนกันนะถ้าเด็กกลุ่มนี้กลับเข้ามาในหมู่บ้านอีก
จะสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับชาวบ้านอีกก็ไม่รู้
รวมถึงสร้างพฤติกรรมไม่ดีให้กับเด็กคนอื่นในหมู่บ้านด้วยค่ะ
อายุตั้งแต่ สิบเอ็ด ปีถึง สิบสี่ ปีที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ

เพราะว่าอยู่ในโรงเรียนเขาก็ไปแกล้งเพื่อนตีเพื่อน
เขาก็หามาตรการตรงที่ว่าจะทำยังไงที่จะแก้ไขเด็กคนนี้
ที่ว่าจะปรับเด็กคนนี้ได้ในกลุ่มนี้
พ่อแม่ผู้ปกครองที่อยู่ใกล้ในระแวกหมู่นี้
เขาก็มีความเดือดร้อนแล้วก็ไม่สบายใจตรงที่ว่าคือ
เด็กกลุ่มนี้สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้
นี่ก็หวาดระแวงกันว่าจะกลัวมาถึงเป็นครั้งที่สองแก่ลูกหลาน
อยู่โรงเรียนก็ไปทะเลาะวิวาสในโรงเรียน

นั่นน่ะสิแล้วก็มาก่อเหตุนี้คือเด็กเขาอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าให้ตาย
ทีนี้ทางด้านของตำรวจเองก็บอกว่า
ก็มีการเรียกเด็กที่ก่อเหตุนะไปสอบถามแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา

แล้วก็ต้องรอผลชนสูตรจากแพทย์

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกกิติแสงสิริวุฒิ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรจอหอบอกว่า

ตำรวจก็นำเยาวชนที่ชาวบ้านอ้างถึงนี่แหละนะ
ไปสอบถามเบื้องต้นทั้งหมดแล้วว่าเป็นมาเป็นไปอย่างไร
ก็ยอมรับนะยอมรับว่าร่วมกันทำร้ายผู้ตายจริง
โดยเขาใช้กิ่งไม้จากต้นมะขามคุณผู้ชม
ตีไปที่ศีรษะแล้วก็ลำตัวสามสี่ครั้งเพราะโกรธ
โกรธเรื่องถูกผู้ตายตะโกนด่า
แต่ก็อย่างที่บอกเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่านะครับ
โดยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับเยาวชนทั้งหมด
จากว่าอยู่ในขั้นตอนของการประสานสหวิชาชีพไป
ร่วมสอบปากคำเยาวชนพร้อมกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็รอผลการชนสูตรศพจากแพทย์
อย่างเป็นทางการถึงสาเหตุของการเสียชีวิตก่อนนะครับ
แต่ว่าจากการสอบถามแพทย์ในเบื้องต้นก็ทราบว่า
บาดแผลภายนอกที่พบเนี่ยยังไม่น่าจะใช่สาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต
เพราะว่าจากภายนอกมีบาดแผลเป็นลักษณะของการโนเท่านั้นที่บริเวณหน้าผาก
แล้วก็มีแผลแตกที่บริเวณใต้ตาเล็กน้อยนะครับ
เนื่องจากการผ่าชนสูตรพบว่าผู้ตายมีเลือดคั่งอยู่ที่บริเวณเยื่อหุ้มสมอง
อาจจะเกิดจากการล้มหรือว่ากระแทกอะไรบางอย่าง
หรืออาจจะเกิดจากเส้นเลือดในสมองแตก จึงต้องรอผลชันสูตรจากแพทย์อย่างเป็นทางการซะก่อนครับ ใช้ว่าสอบถามนะครับเพราะว่าการสอบสวนเนี่ยอย่างที่เรียนไปแล้วว่าเราต้องสอบสวนโดยสหวิชาชีพ สอบถามแล้วครับเด็กก็รับ
การตีก็ตีด้วยอาวุธเป็นไม้ครับเป็นไม้เท่าที่เราเก็บได้แล้วก็มีประจักษ์มีวัตถุพยานค้างอยู่คือคราบเลือดเนี่ยเป็นไม้เหมือนไม้มะขามที่ที่มีสภาพ กิ่งไม้มะขามที่มีสภาพค่อนข้างผุครับ ครับโดยผู้กำกับสภจหก็บอกว่าถ้าพบเยาวชนทั้งหมดมีความผิดก็ต้องแจ้งข้อหาพร้อมดำเนินคดีอย่างแน่นอน
แต่อย่างที่บอกว่าชาวบ้านเขาอยากให้มีการปรับดีไหมเรื่องของกฎหมายเอาผิดกับเด็กแบบนี้